กระบวนการของบุคคลเหล่านี้เนี่ย

ครบวงจรนะครับ

แต่นะครับจากการ สืบสวนสอบสวนต่างๆนะครับจนแน่ชัดแล้วว่ามีการกระทำความผิดจริงถึงได้ขอศาลอนุมัติหมายจับดังกล่าวนะครับ
วงการฟุตบอลเนี่ยมันเป็นที่ คอรหาสงสัย มาตลอด
ผมถือว่าคดีนี้เป็นคดีประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับ
ก็รอดูผลไปว่าผลจะเป็นการ ศาลจะตัดสินอย่างไร
ทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในวงจรนี้กรรมการผู้ตัดสินไลน์แมนนักฟุตบอลแล้วก็นายทุนถึงใครผมก็เอาหมดอยู่แล้วนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นประเด็นที่จริงๆฉันไม่ได้เชี่ยวชาญเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นคนดูบอลกับเขาบ้างแต่ว่าไม่ได้รู้ลึกซึ้ง
ขนาดที่ว่าจะสามารถเรียงได้ทุกเม็ดสำหรับเรื่องที่ออกมาวันนี้
แต่ก็รู้สึกกระจ่างขึ้นตอนที่เราได้ต่อสายทีมงานนะคะได้ต่อสายคุยกับหลายท่านในวงการ
ขอข้อมูลหรือแม้กระทั่ง ถามความเห็น
เอาจริงนะคุณผู้ชมคือเรื่องนี้ถ้าคนที่อยู่ในวงการฟุตบอล
เขาไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นข่าวใหญ่อะไรเลยนะคะ
เหมือนกับว่ารู้อยู่แล้วเมื่อไหร่เท่านั้นเองที่จะออกมา
วันนี้เนี่ยเป็นข่าวใหญ่เพราะว่าถ้าย้อนประมาณสักหก เจ็ด แปดปีช่วงที่ผ่านมานี่เนี่ยนะคะ
ฟุตบอลลีกเนี่ยบูมมากตอนนั้นเราต้องทำข่าวว่าฟุตบอลลีกในประเทศไทยบูมมาก
เป็นความหวังมากถ้าฟุตบอลลีกดังไม่ใช่ดังเฉพาะทีมชาติเนี่ย
เราจะไปบอลโลกง่ายขึ้นเพราะถูกฝึกโอ้ยมากมายหลายอย่างที่ได้รับการสนับสนุนกันนะคะ
หรือแม้กระทั่งข่าวเลือกนายกสมาคมก็ดังคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ว่าอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลไทยเนี่ยดังหมดเลยแล้วข่าวนี้ก็ดัง
ดังสำหรับคนที่ดิฉันก็ไม่รู้นะว่าคุณผู้ชมจินตนาการไว้หรือเปล่า
ว่ามันน่าจะมีนะคะแต่ว่าคนในวงการฟุตบอลไม่ได้ตกใจกับข่าวนี้ค่ะ
ตั้งคำถามซะด้วยซ้ำไปว่าจะเปิดแค่ไหนอันนี้น่าสนใจนะคะ
ตกลงแล้วตกลงมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ถ้ารู้รู้กันอยู่แล้วเนี่ยตกลงมันจะไปได้ถึงไหนนะคะ
วันนี้ก็จะถามเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมฟังค่ะว่าตกลงแล้วเรื่องนี้มันเป็นมาเป็นไปอย่างไร
รายชื่อที่จะเรียกว่าหลุดก็ได้เรียกว่าเปิดก็ได้เนี่ยนะคะ
คนแค่นี้เหรอถ้าทำกันมาตั้งนานรู้กันมาตั้งเป็นสิบปีแล้วเนี่ยนะคะ
มีแค่นี้เหรอคะแล้วใหญ่สุดมีแค่นี้จริงเหรอคะ
มีคนแค่สามสี่กลุ่มเท่านั้นเหรอคะสิบสองคนเท่านั้นเหรอคะ
วันนี้สองท่านจะคุยกันกับเราในรายการนะคะท่านแรกค่ะ
รองประธานสโมสรชมบุรีเอฟซีนะคะคุณอนบสิงโตทองแล้วก็อีกหนึ่งท่าน
วันนี้ไม่ให้แนะนำอะไรเลยแนะนำบอกว่าผมเป็นกูรูฟุตบอลไทย
แต่จริงก็เคยคุมทีมนะคะคุณยุทธนาทวีสรรพสุขสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ดิฉันก็จะถามต่อยหอยไปเรื่อยนะคะ
คือพอคนไม่อยู่ในวงการมันจะตื่นเต้นค่ะพี่
แต่คนในวงการไม่ใช่แค่พี่สองคนนั้นหน้านิ่ง
คนอื่นเวลาเราโทรถามก็รู้สึกทำไมไม่เห็นจะใช่ข่าวใหญ่สำหรับเขาเลย
อันนี้ขอถามแบบตรงไปตรงมาคุณอนบก่อนค่ะพี่
คือมันไม่ใช่ข่าวใหม่สำหรับคนในวงการใช่ไหม
ที่มีข้อคอรหาข้อกล่าวหาหรือว่ารู้รู้กันมาแบบนี้ค่ะ
คือเรื่องเหล่านี้มันรู้กันมานานแล้ว
แต่ว่ามันจับไม่มีหลักฐานไม่มีอะไร
มันก็จะพูดอะไรมากไม่ได้
ก็ต้องขอบคุณท่านนายกทางตำรวจนะฮะ
ก็ที่ได้เปิดโปรงเรื่องพวกนี้ขึ้นมา
เพราะกระบวนการนี้มันลึกลับซับซ้อน
การหาหลักฐานการหาข้อมูลต่างซึ่งมันยาก
แต่ว่าโอเคด้วยตำรวจตำรวจไทยเก่ง
มันก็ทำให้สามารถสืบค้นได้ทุกอย่าง

ถ้าจะบอกว่ามันมีนักพนันมีการพนันเนี่ย
มันคนละมิติกันกับการล้มบอลใช่ไหมพี่
คือพนันก็พนันแต่อันนี้คือคนเล่นคนใน

มันก็มาจากคนเล่นนะฮะเกิดการพนันแหละ
ซึ่งรู้ว่ามันควรจะจ้างใคร
ขบวนการเป็นยังไงเพื่อจะให้มาซึ่งเงินของเขา
เขารู้กันมาหน่วยมันสักเป็นกี่ปีคะคุณธนบ
เพราะว่ามันมันทำมานานแล้วนะ
แต่ว่ามากน้อยมันก็อยู่ที่ขบวนการเขา
ค่ะ สิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมัน
มันมามากขึ้นเดี๋ยวนะถ้าบอกว่าเขาก็รู้กันมาอยู่แล้วเนี่ย
ตั้งแต่ตอนบอลลีกยังไม่บูมนี่ก็มีไหมคะ?

แต่ว่าคงไม่หลากหลายไม่แพร่หลายแบบตอนนี้

การแข่งขันแต่ละเกมการลงทุนก็สูง
ตอนที่บอลลีกยังไม่บูมขนาดนี้เนี่ย
บอลลีกถูกใช้เป็นเครื่องมือในการพนันไหมค
หรือไปใช้ทีมชาติไปอะไรแทน

ก็มีล็อกที่ว่าเออใครเดินเข้าสนามก่อน
ก็ได้ตังค์แล้วลูกออกข้างใครออกก่อนก็ได้ตังค์
ใครออกเส้นคอนเนอร์ก่อนก็ได้ตังค์
ใครเตะประตูใครใครเตะออกมาก่อนก็ได้ตังค์
มีการเล่นเล็กน้อยตลอดเวลาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อันนี้มันอันนี้ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไร
ไม่ได้บอกว่ามันดีนะคะแต่หมายถึงว่าอันนี้เข้าใจได้
แต่ว่าตั้งแต่สมัยยุคสนามศุกร์

เพราะว่ามูลค่ามันยังไม่บูมขนาดนี้

แล้วตลาดก็ยังไม่เปิดเล่นขณะนี้
คุณยุทธนาค่ะชิวเลยป่ะคะ
พอได้ยินข่าวเรื่องนี้ เหมือนกันป่ะคะ?
คือเรื่องอย่างที่พี่นบบอกครับว่า
สมัยก่อนเนี่ยมีเล่นการพนันเนี่ย

ถ้าเราเข้าสนามศุกร์เนี่ยตรงที่ประทับนะครับ

ฝั่งประตูสามคือสมาคมฟุตบอลเก่า

ประตู ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยมันก็อยู่ติดกันคือ
สนามศุกร์มียี่สิบ ยี่สิบสองประตู
มันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่คือประตูทางขวามือ

กลุ่มที่ส่วนมากจะไปเล่นเนี่ยก็คือ

แขกอยู่ที่แถวพาหุรัตน์

สมัยก่อนบอลเราแข่งสี่โมงถึงหกโมง
ก็จะมีกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสนามมวย
เซียนพนันมวยมาก็แค่นั้นเอง
ก็คือกับวิวัฒนาการสมัยใหม่เนี่ย
มันเล่นโดยเว็บไซต์มีมือถือก็เล่นได้แล้ว

แต่ทีนี้ดิฉันไม่เข้าใจมิติเวลาเราพูดถึงข่าวนี้เนี่ยนะคะ
เราไม่ได้แค่พูดถึงว่ามันมีการพนันผลบอล
เรากำลังพูดถึงว่าคนในเอาด้วยใช่ไหมคะ
แล้วมันเป็นขบวนการใหญ่แล้วใหญ่ทั้งในและนอกประเทศ

มันยังมันยังแบบตัวเล็กมากเลยนะครับ
ผมยังคิดว่ามันเป็นแค่เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งนะ

ที่จับเนี่ยยังไม่ใช่เป็นกลุ่มเว็บไซต์ใหญ่ๆ

กลุ่มที่อย่างสองสามคนอย่างเงี้ย
ป่าภูงาในแบงค์อย่างนี้ครับ

ไม่ใช่เว็บไซต์แล้วมาจ้างเลย

พี่อันนี้คือคุยกันแบบในวงการแบบชิวเลยใช่ไหม

มันพอมันเป็นแบบอย่างเป็นทางการ

เพราะก็มีคนไม่เห็นด้วยเหมือนกันที่ตีข่าวนี้แรง
ว่านักบอลล้มบอลกรรมการล้มบอลผู้จัดการทีมล้มบอล

คำถามคือว่าพี่เราเคยนั่งคุยกันในวงการไหมคะ
ว่าข่าวนี้มันควรจะออกมาแบบนี้ไหม?
คือมันก็มีทั้งได้ทั้งดีและทั้งเสีย
อย่างท่านนายกเนี่ยเขาก็มองว่า
ถ้าไม่กำหลาบปีต่อไปก็มีมีมี
แล้วมันก็จะเป็นทำทุกคนก็ทำได้โดยไม่มีการจับ
แต่ถ้ามองอีกกลุ่มหนึ่งเขามองว่า
ถ้าทำไปแล้วฟุตบอลมันถอยหลัง
สปอนเซอร์ไม่มีนักเตะ

แล้วฟุตบอลถอยหลังมีตลกเล่น

เขากลัวกลับไปถอยหลังเหมือนปียุค

คือสมมุติว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้ว

ถอยหลังยังไงอะคะคือมันจับมันยิ่งจะดูก้าวหน้าไหม
คุณอนบคะ คืออย่างนี้ที่ผ่านมา
ไม่ว่ามาเลสิงคโปร์หรือเวียดนาม
ทำให้วงการฟุตบอลของประเทศจะตก

ความสนุกก็ไม่มีมันก็คือขาดศรัทธา
ฉะนั้นมุมมองอีกฝั่งหนึ่ง
พวกหนึ่งก็คือไม่น่ามีการเปิดมา

แต่จริงแล้วผมในความคิดผมนะ

มันควรเปิดตั้งนานแล้วเพราะว่ามัน
มันมันเลวร้ายมากกับคนในวงการทุกคน
ไว้ว่าถ้าวงการฟุตบอลไทยมันตกต่ำ
โดยที่คุณล้มบอลกันอยู่อย่างนี้

สิ่งที่จะตามมาคือสปอนเซอร์ไม่เข้า

มันก็จะตายล้มเป็นโดมิโนหมด
จริงคนดูบอลโดยเฉพาะแบบแฟนบอลของหลีกของบ้านเราเนี่ยนะคะ

แต่ก็ฟุตบอลก็เล่นกันไปสนุกสนานไป

แต่ว่าเขาไม่รู้ขนาดว่าแน่นอนคืออะไร

ดูด้วยใจรัก อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เข้าไปเพื่อลุ้นผลการแข่งขันฟุตบอล
บางคนเนี่ยเดี๋ยวนี้อย่างที่ผมบอกว่า

มีมือถืออันหนึ่งก็แทงได้แล้วไม่ต้องโทรศัพท์เหมือนสมัยก่อน
ก็แทงกดกดก็ลุ้นเพื่อความมัน

แต่ว่าไอ้คนบางคนเนี่ยที่เข้าไปเนี่ย
เขาก็ไม่รู้หรอกว่ามีเรื่องล้มบอลอย่างดูสโมสรใหญ่
เขาดูคืออยากดูซุปเปอร์สตาร์ของเขา
คนที่รักเหมือนฟุตบอลเมืองนอก
ซึ่งตอนนี้ที่คนเข้าไปดู
เพราะว่าเมืองไทยมีซุปเปอร์สตาร์เยอะ

เด็กวัยรุ่นใหม่ก็เข้าไปดู
คือเวลาแบบเราไปแบบสนุกสนานกับลีลากับทีมที่เราเชียร์เรา
เราคงไม่ไปนั่งจับผิดนะพี่ใช่ไหม
มันล้มเปล่าวะคงไม่อย่างนี้เนอะ

เขาเรียกอะไรคือไม่ใช่เรื่องที่คาดถึงไม่ใช่เรื่องที่คาดถึง

เรื่องการพนันคงเป็นเรื่องที่มันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ขั้นขบวนการล้มบอลแบบจริงจัง

ผู้จัดการทีมหรือโค้ช

ดูแต่ละคู่รู้ไหม

คือเหมือนผมผมดูทีมผม

ต่างคนต่างแต่ละทีมก็ดูว่ามั่นใจว่าไม่มี

เขาคงไม่มานั่งนึกถึงว่ามีการล้มบ่อน

มันบางทีไม่ได้ล้มเพื่อแพ้ชนะ

ครึ่งหลังเท่าไหร่

บางบางคู่นะ
แค่กำหนดแค่สกอร์สูงสกอร์ต่ำ เอาแค่นั้น

ครึ่งหลังอาจจะสกอร์สูง
ก็ให้สามลูกขึ้นเป็นสี่ลูกอะไร

อาจจะ ชนะสามหนึ่งมันก็สูงแล้ว
โอ้โหทำไมมันมีอะไรให้เล่นเยอะจัง เลย คุณอนบเวลาเราดูทีมเราเนี่ยนะคะ โอ้เยอะ แยะเลยฮะ
มันเคยมีแอบคิดไหมเนื่องจากเราเป็นคนในวงการเรารู้อยู่แล้วมันมีมันมีได้อยู่แล้วถ้ามันจะมีใช่ไหมคะ
เราเคยดูแล้วแบบเฮ้ยมันเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าร่างกายไม่พร้อมมันไม่ใช่ว่าวันนี้มันมันไม่ถึง
เคยคิดไหม สำหรับผมนะฮะทีมผมผมผมไม่เคยคิดผมมั่นใจว่าทีมผม สะอาดเล่นเต็มที่
แต่เราก็ไม่มั่นใจในเรื่องผู้ตัดสิน เพราะมันไม่ใช่เฉพาะนักบอลอย่างเดียวมันมีผู้ตัดสินด้วย
ว่าเออผู้สินรับงานไหมอะไรไหมเราก็แค่ได้แค่สงสัยแต่ถามว่าเราไปปักปั๊มเขาว่ามันมันไม่ใช่
งั้นเอาใหม่ไม่เอาไม่เอาเด็กทีมเรามาถามอะไรใกล้ตัวเอา เวลาเราดูบางคู่ ทีมอื่นที่ไม่ใช่เด็กเราลง
มันมีไหมที่เรารู้สึกแบบคนนี้แปลกมีไหมคะ ดูกัน ออกไหมมันก็ มีฮะ
มันก็มีออกเช่นประตูยืนไม่ตรงตำแหน่ง แทนที่ลูกนี้จะอยู่ที่ประตูอาจออกมาตัดบอล

เราจะดูคู่ที่สงสัยเราก็เปิดเว็บไซต์ดูเลย
เว็บไซต์ฟุตบอลเนี่ยตอนนี้ฟุตบอล อย่างที่อย่างที่พี่นพบอกครับ แค่นั้น
ฟุตบอลเดี๋ยวนี้มันมีกำหนดราคาครึ่งแรกราคาครึ่งหลัง
ฟุตบอลเนี่ยสมัยนี้เล่นได้ถึงนาทีที่เก้าสิบนะ
มันไม่ใช่ว่าแทงแล้วปุ้งแล้ววางกันไปเลย

ใช่ ฟุตบอลสมัยใหม่ มีราคาครึ่งแรก แล้วก็ยิงนำแล้วก็มีอีกราคาหนึ่ง
แล้วก็ครึ่งแรกราคานี้ครึ่งหลังราคานี้

บางทีเนี่ยถ้าฟุตบอลเนี่ยมันมีงานเนี่ยพูดง่ายๆมีงานเนี่ย
ถึงไงไอ้ทีมที่อยู่ดีๆเป็นต่อ ราคากลับมาไอ้ทีมเป็นรองกลับมาเป็นต่อได้อย่างเงี้ย
มันกำหนดสกอร์กันทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังอีกราคาหนึ่ง
บางทีมเนี่ย พูดเลยว่าเฮ้ยครึ่งแรกมึงปล่อยเขาเดี๋ยวสู้ครึ่งหลังเต็มที่

วิวัฒนาการการทำงานฟุตบอลเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีหลายรูปแบบเลย
ยอมครึ่งแรกเพื่อสู้ครึ่งหลัง
เออค่ะ มันกำหนดกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอค

มันมาจากไหนอะทำไมถึงแบบว่าสามารถชี้ได้ว่า
ในทุนทีมนี้หรือใครเนี่ย
คือมันสาวกันมาจากไหนคะในเมื่อมัน

ผมเรียนจริงเลยว่าสมาคมฟุตบอลเนี่ย

เพราะว่าปัญหา สามสี่ ปีหลังเนี่ย
สมาคมฟุตบอลเนี่ย ฟุตบอลเนี่ย
ผู้ตัดสินจะถูกด่ามาก

ผู้ตัดสินดีก็มีในสมาคมฟุตบอล
ผู้ตัดสินเนี่ยเลวมันเยอะกว่าแค่นั้นเอง

อย่างคุณธีรจิตเนี่ยผมเอ่ยชื่อเลย
มันจะมีสองคนก็คือ
พี่ถนน ถอถุงอะไม่อยากเอ่ยชื่อเขา

คุณยังทำแบบโจ่งแจ้งแบบไอ้นี่
มีเคสอย่างเงี้ยที่เขาจับเนี่ย
ผมว่าที่ผมได้ยินข่าวมาคือ
คุณเก๋นี่ถูกจับเพราะว่า
โทรไปไถเงินเขาแต่ละทีม
สมมุติเนี่ยทีมผมแข่งคุณจอมขวัญ

แต่ไปเจอไอ้พวกทีมพวกเนี้ย

แล้วผลมันไม่ได้ไปตามตามล็อก

ก็มีการขู่กันไปขู่กันมา

เดี๋ยวจะถามพี่ยุทธนาว่าคือเดี๋ยวนะคะ

กลุ่มบุคคลไหนที่โดนจับตามากที่สุดจากสมาคม
ในการตรวจสอบกลุ่มผู้ตัดสิน
โดนเยอะที่สุดเพราะว่าโดนวิจารณ์

ทีนี้แต่ทีนี้ไม่ได้ออกมาแค่ผู้ตัดสิน
เอาตรงนะคือผู้ตัดสินก็
ไม่ได้จำนวนเยอะจนแบบโอ้โห

เหลือประมาณ สี่ห้า คนเอง

ธุรกิจทุจริตการคอรัปชันเนี่ย

เหมือนว่าเดี๋ยวนี้ทำฟุตบอล
สมัยใหม่เนี่ยมันใช้เงินเยอะแต่ละทีม

ถ้าใครไม่ถึง แปดสิบ ล้านตกชั้นแน่นอน
แล้วสมาคมถ้าสมมุติมันไม่ออกมาเป็นแบบนี้นะ
ก่อนหน้านี้สมาคมจัดการเรื่องปัญหาพวกนี้ยังไงคะ?
ก็นี่ครับท่านนายกเขาก็พยายามแก้
เขาจี้เรื่องผู้ตัดสินตลอด

ทำอะไรแล้วไม่เซฟตัวเอง

คือเดี๋ยวจะมาให้คุณผู้ชมได้รู้นะคะว่า
เวลาเขาทำเขาทำกันแบบไหน

เราจะพักพิจารณาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม

กลุ่มผู้ตัดสินเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีปัญหาที่สุดไหม

เพราะว่าเขาคงไม่ได้คิดถึงเรื่อง

เป็นตำแหน่งที่ตัดสินได้ง่ายที่สุด

ฟาวไม่ฟาว แฮนด์ไม่แฮนด์
ออกไม่ออกล้ำไม่ล้ำ ทุกอย่าง

มันก็มีทุกครั้งว่าสุจริต

จำนวนที่พี่ยุทธนาบอก
มีรีดอีกเนี่ยนะคะแทบจะไม่มีคนเหลือเป่าแล้วจริงหรือเปล่าคะ?
ผมว่ามันก็ต้องไปสืบไปสืบไปค้นไปดูว่าขนาดไหน
บางทีมันก็ไม่อยากพิพากษาขนาดนั้น

แต่ว่าโอเคในมุมมองมันก็เยอะเยอะเพราะอะไร
ที่ผ่านมาก็ ผ่านไปผ่านไปรู้ว่าได้ทำทำหน้าที่โดย บกพร่อง
โดยสุจริตไม่เป็นไร แต่ถ้ามีการรับเงินกำหนดมาว่าฝั่งนี้ช่วยฝั่งนี้
แต่พยานหลักฐานไม่มี มันก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลย
เวลาเขาจะล้มกันเขาไปที่ผู้ตัดสินง่ายสุดถูกไหมพี่

เพราะว่ามันเห็นความได้เปรียบเสียเปรียบชัดเจน
ที่บางทีเราเห็นแบบแฟนบอลหงุดหงิด

แล้วทีนี้เวลาเขาจ่ายกันพี่ทั้งสองท่านมีใครรู้ไหมค

คือผู้ตัดสินเนี่ย ผมว่า สามคนไม่เกินแสน
แต่ถ้าคุณไปจ้างนักฟุตบอลเนี่ยนักฟุตบอลเนี่ยเล่นไทยลีก
เงินเดือนเนี่ยแตะแสนเกือบทุกคน
คุณจะจ้างทีเนี่ยคุณจ้างคนเดียวทำไม่ได้ในสนาม
อย่างต่ำต้องจ้าง สามถึงสี่ คน ในสนาม
ก็เลยไปลงที่ผู้จ้างผู้ตัดสินชัวร์กว่า
คาสูงสุดเท่าที่คนในวงการรู้กันมา
ถ้าสมมุติมันจะมีการแบบไป ยื่นกันในผู้ตัดสินนี่เท่าไหร่พี่แพงสุดน่ะ

แมท เยอะสุดด้วยเยอะเยอะมากนะเงินแสนเนี่ย อ่า ซึ่ง
สำหรับผู้ตัดสิน จ้างก็ประมาณแค่นั้นแหละ
ไม่จ้างเยอะกว่านั้นหรอก คือมันยังไงคะพี่มันต้อง
มันต้องเกิดจากความสนิทสนมกันก่อนเหรอหรือว่าหรือโทษนะคะ
อันนี้พูดอย่างตรงไปตรงมาหรือบางคนอาจจะแบบเหมือนกับแบบ
แบะท่าไว้ให้อยู่แล้วว่าผมพร้อมรับงานอย่างนี้
หรือมันเป็นยังไงในวงการนะคะ คือ ผมผมคิดว่าอย่างเรื่อง
ผู้ตัดสินเนี่ยนะ มันก็พูดต่อพูดต่อ ก็คือรู้ว่า
ไอ้เนี่ย รับแน่บางทีผู้ตัดสินเนี่ยพูดเลยพี่ ดูแลผมหน่อย
วันนี้ผมมาเครื่องบิน เดี๋ยวผมกลับบ้านเลี้ยงข้าวผมด้วยนะ
ออกค่าตั๋วค่าส่งเครื่องบินให้ผมด้วย เดี๋ยววันนี้ อ๋อ
ผมมาไกลพี่เปิดโรงแรมให้ผมนอนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม
นี่โดนมากับเขาเหมือนกันป่ะคะ ก็ไม่กล้ากับผมหรอกเพราะผมปากหมา
แหมเขาเรียกพูดตรง พี่นพค่ะเหมือนกันค่ะคือเวลาแบบ
ถ้าสมมุติเรา คือเท่าที่ทราบมาเนี่ยคือทุกคนสนิทกันหมด
รู้จักกันหมด คนเป่าคนเตะผู้จัดการทีมคือรู้จักกันหมด
พี่น้องเพื่อนฝูงรู้จักกันหมดเพราะฉะนั้นการคุยกันมันก็จะสนิทสนม
มันไม่ได้แบ่งแบบผู้ตัดสินต้องแบบรักษาเนื้อรักษาตัวนะ
คุณจะไปสนิทกับใครไม่ได้มันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม คือคนในวงการ
รู้จักกันหมดบางทีชื่อผู้ตัดสินออกมาไม่ไม่ต้องออกไม่เอา
ไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกแค่เห็นเงาก็รู้แล้วว่าใคร แล้วก็เป่าเป็นยังไง
ใช่ไหมแต่ว่าเนื่องด้วยหลักฐานหรือต่างมันไม่มีมันก็ต้อง
ก็ปล่อยเลยตามเลยก็ดูว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงแค่นั้นเอง
คือปัญหาที่ผ่านมามันไม่ใช่ไม่รู้ว่าไม่มีเผลออาจจะรู้ด้วยว่าคู่ไหน
คนไหนแต่หลักฐานเท่านั้นแหละ ที่ไม่มี ไม่มี ใช่ก็เลยกลายเป็นว่า เออเฮ้ย
เขาปกป้องโดยสุจริตไป มันคือมีการร้องเรียนกันจริงจังไหมพี่
มีฮะมีตลอดฮะ มีตลอดฮะ เฮ้ยมันต้องมันต้องสอบจริงแล้ว
มีตลอดผู้ตัดสินบางทีก็โดนลงโทษเพราะว่าหลังจากที่เป่าเสร็จ อืม
โอเค ทีมประท้วง ทางฝ่ายคณะกรรมการพิจารณา
ก็ไปดู ดูว่าเออเฮ้ยมันจริงไหม ถ้าเขาบกพร่องจริง
เขาก็โดนลงโทษอาจจะสามเดือน พักทำหน้าที่แต่มันก็ ไม่คุ้มกับ
ผลการแข่งขันที่เราทีมนั้นเสียประโยชน์ ถึงแม้เขาจะได้รับเงินทีสองแสน อืม
สามแสนแต่ทำให้เราเสียประโยชน์มันก็มันก็ไม่คุ้มหรอก อืม
ราคาราคาที่พิธนาบอกมาได้ยินมาเท่ากันไหมคะพี่นบ
ผมว่ามันน่าจะมากกว่านะเพราะตั้งเท่าที่รู้อะ
นักบอลตอนนี้ ที่ที่โดนล็อกเนี่ย ก็ได้คนละประมาณสองแสน
สามสี่คนห้าคนก็เป็นล้านแล้ว ผู้ตัดสินมันก็น่าจะแล้วผู้ตัดสินนะพี่ ราคาผู้ตัด
ต้องเยอะแต่ว่าเราก็ไม่รู้เยอะขนาดไหน ต้องถึงอยู่แล้วฮะ แตะแสน
ต้องเกินอยู่แล้วการ ผู้ตัดสินเนี่ยมันมันไม่ชัวร์เท่ากับนักบอล
แต่ว่าเอาผู้ตัดสินดีกว่าเพราะจ่ายน้อย แต่ถ้าจ่ายนักบอลน่ะ จ่ายน้อย
จ่ายเยอะแน่นอน นักบอลเนี่ยเวลาเขาเขาจะจะจ้างเนี่ย
เขาต้องทีมนั้นหลายหลายคนถูกไหม ใช่ ไม่ไม่ต่ำกว่าสามสี่คนอะ
เขาต้องจ่ายใครคะเขาควรจะจ่ายใคร
หรือเขาต้องจ่ายทั้งหมด มันก็ควรจะทั้งหมด
ทั้งผู้ตัดสินแมทนั้นด้วย ถึงกำหนดได้ได้แน่นอน
เพื่อนร่วมทีมค่ะพี่สมมุติว่าถ้ามีเด็กรับเงินนะ

บางทีก็ผมว่าบางทีก็รู้

บางทีก็ไม่รู้ก็เล่นไปเต็มที่ไปปกติ
แต่ไม่รู้หรอกว่าเพื่อนบางคนที่รับเงินแล้ว

คือแบบเฮ้ยมันไม่มันเตะอย่างนี้วะ

มันรู้จักลีลาหรือมันรู้จักได้ยินคุย

คนมันไม่ใช่มืออาชีพ

แต่เวลาถ้าคุณมีงานเนี่ย

ต้องรู้กัน พี่มันจะแบบเฮ้ยวันนี้มันไม่ top form เลยไม่ได้เหรอเฮ้ยวันนี้มันแบบร่างกายไม่สมบูรณ์อย่างนี้ได้ไหมคะ มันก็พากหลายๆรูปก็รู้แล้วฮะว่าว่าเป็นยังไง

แต่พอเริ่มไปเริ่มไปเริ่มไป

โอ้โหวันนี้ทำไมมัน มัน

ผมว่าส่วนมากมันจะเป็นเด็กอีสาน

พูดอีสานกันทางโทรศัพท์ว่าเฮ้ย

ผมรู้สึกว่าไอ้คู่ที่มันมีปัญหาเนี่ย

สูงต่ำ อ่าแล้วที่ในทุนเมื่อสักครู่นี้

ครับ ใหญ่สุด
นี่เป็นระดับไหนพี่เท่าที่ทราบกันในวงการนะคะ

มันจะเป็นกลุ่มของ

ต้องเข้าใจว่าไอ้เว็บไซต์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ทำที่เมืองไทยนะ ค่ะ
มันทำที่ชายแดนถ้าด้านอลัน ประเทศเพื่อนบ้านเรา
แต่กลุ่มใหญ่จริงอยู่ที่ภาคใต้ประเทศ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน
ประเทศเพื่อนบ้านเลยอย่าไปเอ่ยชื่อเขามันไม่ดี ค่ะ
เพราะกลุ่มเดี๋ยวถูกฟ้องไง
ค่ะเหนื่อยเหนื่อยขี้เกียจไปเป็นพยาน ก็
มันก็อย่างเว็บไซต์เนี่ยอยู่แถวอรัญญประเทศเยอะมาก
คนไทยเนี่ยถ้าข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นมันยังใช้โทรศัพท์การสื่อสาร
ใช้ระบบโทรศัพท์ของบ้านเรานะ ข้ามไปอารันแป๊บเดียวเป็นเขต
ชายแดนเขมรเนี่ยจะมีคนไทยเดินเต็มไปหมด
เจ้าของโต๊ะบ่อนการพนันเด็กวัยรุ่นเนี่ยไปทำเว็บทงเว็บไซต์
การพนันเต็มไปหมด ตำรวจไปดูสิสืบได้หมด
เพราะฉะนั้นใหญ่เนี่ยยังไม่ออกมารอบนี้
ใหญ่เนี่ยผมผมเชื่อว่าอย่างที่พี่นพพูดอะ
ถ้าเขาเอาชัวร์หนึ่งต้องจ้างนักเตะแล้วก็จ้างกรรมการ อืม
แต่ที่ชัวร์ที่สุดก็คือจ้างนักเตะแต่ว่าใช้เงินหลักล้าน
แต่ถ้าเอาแบบจิ๊บก็คือจ้างกรรมการแค่นั้นเอง
อืม ทีนี้ค่ะมันมันมีการให้สัมภาษณ์อันนี้พูดตามข่าวเลยนะคะ
ให้สัมภาษณ์เป็นอดีตฝ่ายกฎหมายของสมาคมฟุตบอลคุณนรินทร์พงศ์จินาพักนะคะ
ออกมาบอกว่าจริงข้อมูลล้มบอลเนี่ยยอมรับว่ามันมี
ในวงการก็รู้ว่ามันมีนะคะแต่ว่าอาจจะติดตรงกฎหมายกีฬาอาชีพ
ยังไม่บังคับใช้กฎหมายตอนนี้ที่เราใช้ในกฎหมายนะคะ
ที่ใช้ในข่าวเนี่ยคือพรบส่งเสริมกีฬาอาชีพพรบกีฬาอาชีพปีห้าหก
คือเอางี้ถามแบบตรงไปตรงมาคือเมื่อก่อนที่มันจับกันไม่ได้
หรือว่ามันไม่สามารถเอาผิดได้จริงจังเนี่ยเป็นเพราะพรบเฉพาะยังไม่มี

ว่าไอ้ส่วนนี้นะครับ ยุคนี้ที่มันจับได้เพราะว่า นายกสมาคมเป็นตำรวจด้วย
ถ้ามันจับจับจริงมันจับได้ตั้งนานแล้วก็รู้กันอยู่
แต่ว่าพรบก็ห้าหกนะพี่
เอาพรบการพนันก็ได้ไม่ต้องเอาพรบนี้หรอก
อ่า ถ้าพูดถึงในแง่ของการใช้กฎหมายจับก่อนหน้านี้มันใช้อะไรได้บ้างคะ

หรือว่าแค่คำพิพากษาของสังคมในวงการฟุตบอลมันก็รู้แล้วว่าใครเป็นใคร
จริงสมาคมมีอำนาจในการเหมือนกับชี้ได้ไหมว่าเฮ้ยนักบอลของทีมนี้ผู้ตัดสินคนนี้

ต้องรอพรบอย่างนี้ค่ะถ้าก่อนหน้านี้มันทำมาได้ไหมพี่
ก็ผมว่ามันมันก็ได้เรื่องเรื่องกฎหมายด้วยไม่ต้องรอพรบหลังที่ชอยบอกนะฮะ
มันทำได้อยู่แล้ว มันมีกฎหมายตัวอื่น โดยไม่ต้องรอพรบ ก็ได้อะ คืออย่างเมืองนอกเนี่ยครับผม
ผมเรียนอะไรอย่างอย่างพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเนี่ย ถามว่ามีไหมมี แต่ว่า เขาอย่างคุณจอมขวัญบอกอะ
เขาก็พูดกับสโมสรและรีดรายชื่อออกไปเลย นี่คือของประเทศที่เขาเจริญ อืม
เขาก็ไม่อยากให้ว่านักฟุตบอลเขามีเรื่องการล้มบอล

นักเตะคุณเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้

เอางี้ค่ะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวขอพักสักครู่
แต่ถามทั้งสองท่านว่าก่อนหน้ามีข่าวนี้
ทราบอยู่แล้วไหมว่าจนถึงวันนี้จะมีแถลงเรื่องนี้แน่

เพราะว่าเรื่องนี้ทางตำรวจเขาก็ทำเป็น

สืบค้นมามารู้อยู่แล้วว่ามีอะไรบ้าง
แต่ว่าเราอยู่ในวงการเราก็เงียบซะ
เพื่อให้ท่านนายกกับทางตำรวจ

แล้วก็รอวันนี้ว่าเออเมื่อไหร่จะออกมาได้ทิ้ง ซึ่ง

ซึ่งคนในวงการรู้ซะด้วยซ้ำไปไหมคะ

เขาเริ่มต้นจากจุดไหนเขาลีดไปถึงใคร

เพราะว่าเราก็พอรู้จักนักบอลที่ที่ให้ข้อมูลหรือนักบอลที่ปฏิเสธอะไรอย่างนี้
อะเดี๋ยวมาค่ะท้ายค่ะคุณผู้ชม
เขาเรียกกันมาแบบไหนทำไมออกหมายจับ

ยุทธนาเป็นคนบอกเองบอกว่าเอาเข้าจริงมันจะเยอะกว่านี้และจะใหญ่กว่านี้
คำถามคือเอาตรงพี่ในวันนี้ตลอดทั้งวันนี้ก็ได้
คือคุยกันไหมว่าจะสาวถึงแค่ไหน
ผมก็ต้องอยู่ที่ที่สมาคมฟุตบอลนะครับ คือว่า ผมยังคิดว่ากลุ่มเนี้ยมันจะเป็นกลุ่มภาคตะวันออก และกลุ่มอีสาน ค่ะ
ตอนนี้ที่ตำรวจจ้องไปก็คือกลุ่มภาคกลางรุ่มแม่น้ำท่าจีน
อย่าไปเอ่ยชื่อจังหวัดเขาดีกว่า เขาก็เขาก็จ้องอยู่ในทีมเนี้ย
พี่ก็เอ่ยเลยไหมล่ะ ถ้าพี่จะพูดแบบนี้
เดี๋ยวคุณจอมฝันก็ต้องเป็นพยานให้ผมที่ศาล
ก็คือผมว่าคือฟุตบอลเนี่ยมันก็มีหลายกลุ่มหลายแก๊ง
ผู้ตัดสินก็มีหลายกลุ่มหลายแก๊ง ใช่ไหม
แก๊งไหน กลุ่มไหน ที่ ภาคนั้นเป็นคน รู้จักอย่างเงี้ย

ไป พี่มีไหมคะที่บางคนอาจจะตกอยู่ในภาวะของ

แต่ว่าเหมือนกับสภาพบังคับอะ
คือก็ไม่ได้อยากคือไม่ได้อยากจะได้เงินนะไม่ได้อยากทำ
แต่ว่าแบบผู้บังคับบัญชาหรือรุ่นพี่หรือนายหรือใครสั่ง

ผมว่าไอ้ตรงนี้บางทีมันนะ
คนเป็นเจ้าของทีม คนเป็นโค้ชอย่างเงี้ย
มันก็มีนะครับที่ลงไปสั่งนักเตะ
กำหนดผู้จัดการทีม
เจ้าของทีมบางทีมเนี่ยกำหนดการแข่งขัน
ในไทยลีกเนี่ยมีประมาณ สามสี่ ทีมกำหนดการแข่งขันของทีมตัวเองเลย

ก็เนี่ยคือคำถามก็เลยว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันจะได้แค่แบบตัวเด็ก
ตัวระดับเล็กระดับน้องไหมตัวพี่ใหญ่อะไรอย่างนี้จะไปถึงเหรอคะ?
ว่าก็ต้องรอล็อตสองล็อตสามมันก็จะมี

มันก็อาจจะมีผู้บริหารทีมมากกว่า
ผอของศรีสะเกษมันน่าจะมีอื่นๆอีก เวลาเขาเริ่ม
เนี่ยรอบนี้เอารอบนี้ก่อนก็ได้ค่ะรอบนี้เวลาเขาเริ่มเขาเขาไปดูจากอะไรเขาเริ่มจากอะไร
ไปเอาหลักฐานไหนแล้วไปเก็บกันมายังไงคะ ผมว่ามันก็ดูจากอย่างแรกก็คือมีนักฟุตบอลมามาบอก ผู้จัดการทีม ว่ามีการติดต่อ แล้วผู้ ค่ะ

ต่อคือใคร ก็มาสู่ การเรียก ผู้เสียคนนั้นเข้ามาคุย ว่าคุณไปติดต่อยังไงยังไง
ใช่ไหมคือก็เกิดขบวนการเค้น เพื่อให้ได้ขยายผล
จากในคนนี้ก็เริ่มมาแล้วว่ามีใครบ้าง
นี่วิธีตำรวจเลยป่ะ ก็สไตล์นี้เลยไหม ก็ธรรมดา ใช่
คือใช้สไตล์นี้เลยใช่ไหมคะ อ่าแล้วทีนี้ถ้าไป ใช่
เหมือนกับกลุ่มทุนนอกบ้านเราล่ะพี่จะไปถึงยังไงอะคะ?
กลุ่มทุนนอกบ้านเนี่ยมันโอกาสที่มันจะจับยาก

ในเว็บไซต์มันไม่ได้เปิดเว็บไซต์เมืองไทยเนี่ยมันจะเปิดแค่ทีหนึ่งทีสอง
แต่เมืองนอกเนี่ยมันเปิดทีสามทีสี่ด้วย ก็เลยไปเจาะทีมลีกเล็ก อ๋อ
กลุ่มทุนพวกนี้ มันก็จะขึ้นมาบางทีที่ผมคุยกับ คนที่รู้อะ
เขาบอกว่าอย่างแมทต่างจังหวัดเนี่ยนัดเจอผู้ตัดสินที่ ปั๊มน้ำมัน
แล้วไปนั่งคุยกันราคาเท่าไหร่ตกลงกันราคากับผู้ตัดสิน
ปุ๊บ ผู้ตัดสินเนี่ยเวลาตัดสินในสนาม
ก็ยังมีการส่งซิกมาจากข้างบน ให้ดูเสื้ออ่าสมมุติใส่เสื้อสีแดง
ให้ดูให้ไอ้คนเสียเสื้อสีแดงนะ ถ้ามันบอก ผ้าพันคอ ปุ๊บตีผ้าพันคอไปวงกลมอย่างเงี้ย
แปลว่า โอเค ผลคู่นี้ตกลงราคากันแล้ว โอเคหมดทุกอย่าง

นี่คือกลุ่มทุนต่างชาติที่เข้ามาในเมืองไทย
ส่วนมากจะกลุ่มทุนต่างชาติเนี่ยจะมาเล่นบอลลีกเล็ก

แต่อย่างที่เรารู้จักแบบไปเชียร์กำลังบูมเนี่ยจะเป็นบ้านเรานี่แหละ

บ้านเราที่เขาทำจริงก็คือเด็กวัยรุ่นทำกัน
เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ลูกคนมีตังค์ทำกัน
เว็บไซต์มันจะเข้ามาเข้ามา ทำในทุนจากเว็บไซต์เนี่ย
เข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนกับพวกนี้มันก็หุ้นกับเว็บไซต์
การที่ทำเว็บไซต์เนี่ยมันหุ้นกับเจ้าของเว็บไซต์ ค่ะ
คนละห้าสิบห้าสิบ บางทีหกสิบ
พี่ยุทธนาคิดว่าจะมีระดับ
คือทั้งทีมเอาทั้งทีมหรือแบบเจ้าของทีมมีไหมรอบ
รอบถัดไปรอบสองรอบสามของการแถลงข่าวจะมีไหม
อยู่ว่าสมาคมจะเอาจริงจังขนาดไหนแค่นั้นเอง
ถ้าเอาจริงจังผมว่าสาวถึง

ซึ่งถ้าไปถึงตามข้อคอรหาจริงพังเหมือนกันนะพี่
มันก็เฉพาะตัวทีมนั้น

คือนักบอลมันก็ความผิดเฉพาะตน
นักบอลความผิดเฉพาะตัว อ่าผู้ตัดสินว่า
แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าของทีมที่ทำ
มันก็ทั้งทีมแล้วฮะ

มันก็ยังดีกว่าที่ปล่อยคาราคาซังเป็นมะเร็งร้าย

คือถึงแม้จะมีทั้งสี่ห้าทีม

ถ้ามีผู้บริหารที่เลวที่ทำร้ายวงการ
ผมว่ามันก็สมควรที่จะต้องเอาไปหีออกไป

เพราะคนนอกวงการจริงเวลาเราพูดถึงข่าวนี้

เท่าที่เราประเมินสมาคมและตำรวจ

ก็อยากให้เอาหมด

ปัดแล้วต้องปัดให้มันสะอาดเลย
ก็หวังว่าท่านนายกสมยศ
กับท่านจากทิพย์ก็ต้องทำให้ทำให้มันกระจ่างเลย

คือผมว่าวงการฟุตบอลถ้ามันอาจจะถอยหลังหน่อยนึง ค่ะ
แต่สุดท้ายทุกทีมก็สบายใจแล้วไอ้พวกเร็วออกไป
ผมว่ามันจะเดินหน้าด้วยสบายใจทุกอย่าง
มันอยู่ที่ว่าทางสื่อเองหรือทางสปอนเซอร์หรือแฟนบอล

จะช่วยกันผลักต่อไหม ใช่ผมว่าถ้ามีการโจมตีโจมตีว่าไม่ดี
มันก็แย่แต่สุดท้ายผมว่า ดีกว่าปล่อยไว้ ให้มันเน่าเสีย

ทำซะตอนนี้ดีกว่ามันยัง ยังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่ได้

มันมันอย่างพี่นพพูดครับ
ไอ้วงการจ้างล้มบอลอะไรพวกนี้มันเหมือนมะเร็ง
เราก็ต้องตัดก้อนเนื้อที่มันเสียออก
เพื่อให้มันต้องเดินก้าวต่อไป

ไอ้คนที่เป็นไม่ดีมันก็ต้องออกไปจากวงการ
ถ้าคุณยังอยู่แล้วคุณทำอย่างนี้
หรือคุณยอมรับว่า
รับผิดแล้วคุณเลิกทำ ปีหน้าอะไรเงี้ย
ไม่ทำแล้ว ก็ ก็ยังมีการให้อภัยกันกลับมากัน
กันได้ ใช่ครับ ยังจะกลับมาใหม่ได้ ใช่ไหมคะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเป็นข่าวที่เปิดออกมานะ
แต่ว่าเท่าที่ฟังหรือแม้กระทั่งข่าวตลอดทั้งวัน
ก็อาจจะต้องยอมรับว่าหลังจากนี้อาจจะมีอีกนะคะ
ชื่อเสียงเครดิตความน่าเชื่อถือเนี่ย
แน่นอนมันต้องเสียไปสำหรับทั้งวงการแต่ก็อาจจะอย่างที่คุณอนบบอกนะคะ
ขึ้นอยู่กับแฟนบอลสปอนเซอร์และทั้งวงการว่าไปต่อไหมนะคะ
หรือถ้าทำให้ข่าวนี้แล้วจบกันเลยอันนี้เราต้องช่วยกันตัดสินใจนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้ดูท่าทางแล้วถ้าตั้งทรงมาแบบนี้
ถ้าไปสงสัยต้องไปให้สุดนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมติดตามได้กับไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ สวัสดีครับ
ข่าวนี้ก็จะเป็นข่าวใหญ่ในนิวส์โชว์เช่นเดียวกันวันนี้สวัสดีค่ะ